แต่ว่าข่าวนี้คุณผู้ชมคือมันเกินคำว่าน่ากลัวไปมาก
สำหรับเด็กหญิงตัวเล็กอายุแค่หกขวบ

แม่น้องเสียชีวิตไปแล้วนะคะน้องอยู่กับพ่อ
พ่อเนี่ยติดยาขายยาโดนจับติดคุกไปข้อหาเสพและจำหน่าย

ก็ไปทำงานสุจริตแหละเป็นพนักงานขับรถขนส่งบริษัทเอกชน
กลับบ้านทีไรเมามาทุกทีไม่เมาอย่างเดียวตีลูกค่ะ
เห็นแผลที่หัวน้องตรงนี้ใช่ไหมนั่นหัวแตกนะคะ

พ่อกลับบ้านมาตีสองเมามาปลุกลูกบอกให้ไปอาบน้ำ

ฝักบัวฉีดใส่หน้าลูก
แล้วเอาฝักบัวฟาดหัวลูกจนหัวแตก

เหมือนรอยรอยรอยอะไรรอยข่วนเหรอหรือรอยอะไ

กัดลูกทั้งตัวเลยค่ะแขนขาหลังกัดทั้งตัวเลย

ล่าสุดนี่คุณเห็นรอยฟันไหม
คุณเห็นรอยฟันไหม ตรงนี้ตรงนี้เป็นรอยฟัน แต่ว่าก็มีรอยขีดๆตรงต้นแขนด้วยอันนี้ก็

คือโอ้โหนี่เด็กหกขวบเด็กผู้หญิงต้องมาเจออะไรแบบนี้จากพ่อแท้ป้าป้าคือพี่สาวพ่อบอกทนไม่ไหวแล้วไม่ใช่ไม่ห้าม
เคยเข้าไปห้ามหลายทีป้าก็โดนตีไปด้วยเหมือนกัน ครั้งนี้มันเกินทนป้าโทรแจ้งมูลนิธิปวีนาเลยนะคะ ให้มาช่วยน้องค่ะ
คุณปวีณาหงสกุลประธานมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีนะคะ พาน้องไปสอนอลาดพร้าวเลย ไปคุยกับผู้กำกับสอนอลาดพร้าวแล้วก็เจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กกรุงเทพแจ้งความพ่อแท้ๆของลูกอะค่ะ

กัดแขนกัดขาจนเป็นรอยทั่วตัว ที่ผ่านมาทุกคนในบ้านพยายามจะเข้าไปห้ามแล้ว แล้วก็บอกอย่าตีลูกอย่าตีลูก น้องไม่เคยฟังใครเลย ใครเข้าไปห้ามก็โดนตีกลับมาเหมือนกัน ล่าสุดก็อย่างที่บอกนะคะ น้องเพิ่งออกจากคุก ข้อหาเสพและจำหน่ายยาเสพติดค่ะ
กลับมา คือน้องก็ทำร้ายลูก ตีลูก กัดลูก แต่เราไม่สามารถช่วยน้องช่วยช่วย น้องได้ น้องได้
คือเราแค่ได้ยินเสียง
ถ้าวันเราเคยเข้าไปช่วยแล้วเราก็เจ็บด้วยตัวเองอะค่ะ

ผู้กำกับสนลาดพร้าวขออนุมัติออกหมายจับพ่อเด็กทันทีเลยนะคะ
ความผิดตามมาตรา สองเก้าห้า พรบคุ้มครองเด็ก
ซึ่งเป็นคดีความรุนแรงในครอบครัวค่ะ
บ่ายวันนี้เนี่ยชุดสืบสวนสนราชพร้าวไปนำตัวพ่อมาเลยนะคะ

วันนี้เราส่งพี่กั้งพัชรวรินนะคะไปคุยกับชาวบ้านใกล้เคียง
ชาวบ้านหลายคนไม่มีใครกล้าพูดอะไรเลยเหมือนกัน
ลักษณะเหมือนไม่อยากจะยุ่งด้วยไม่อยากจะสูงสิงด้วยลองดูหน่อยค่ะ คุณป้าเคยได้ยินเสียงอยู่ใช่ไหม ร้องแบบไหน ฉันไม่เคยได้ยินค่ะเพียงแต่คนคนที่เขาเดินผ่าน
แต่ว่าเขามีลูกเล็กนี่คุณป้าทราบใช่ไหมคะ เคยได้ยินเสียงเด็กร้องไห้อะไรอย่างนี้ไหมคะ เขาก็ว่ากันนะนะเขาว่าเด็กร้องเพราะฉันก็อยู่ซะฉันอยู่ชั้นนี่ฉันไม่ค่อยรู้หรอก ฉันไม่ค่อยได้ยิน อ้าว จากการสอบสวนล่าสุดนะคะ พ่อเด็กให้การรับสารภาพแล้วว่าทำร้ายลูกสาวจริง
ตำรวจก็ทำบันทึกไว้เป็นหลักฐานแล้วก็นำตัวส่งฟ้องศาลวันพรุ่งนี้ค่ะส่วนน้องวัยหกขวบตอนนี้ยังอยู่ในความดูแลของบ้านพักเด็กและครอบครัวกทมนะคะ
เยียวยาหลายอย่างเลยค่ะอันดับแรกบาดแผลตามร่างกายคุณเด็กผู้หญิงอะแล้วคุณ ดูแผลตามร่างกายดิครับ
แขนขาเป็นรอยกัดและที่สำคัญที่สุดคือจิตใจใช่ค่ะ
ต้องรอน้องอาการดีขึ้นแล้วเดี๋ยวจะประสานญาติว่าเออจะยังไงกันต่อไปนะคะ